เคสนี้โอ้โหต้องบอกว่าเป็นสองเคสที่หนักไม่แพ้กันเลยนะคะ
ถัดจากแอมมาเจอนัท นัทหรือว่านัทพลโอ้โหคือ
ทุกคนถามเป็นคำถามเดียวกันว่า ออกมาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ยังไง
นี่ก็โหดเยี่ยมเกินมนุษย์ จากเหตุการณ์จากประวัติที่เคยทำมา
ไหนจะจี้ผู้หญิงข่มขืนถ่ายคลิปแบล็คเมย์ไหนจะเอาปืนจี้ผู้หญิงไปข่มขืน
แล้วขังไว้ในห้องล่าสุดคือทำทีจะไปซื้อรถยนต์
แล้วไปอุ้มเซลล์ขายรถยนต์คุณอ้อม ไปข่มขืนแล้วฆ่าเขา
นี่ตำรวจจับได้เมื่อวานญาติญาติที่รู้ข่าวนะโอ้โห
ทั้งด่าทั้งแช่งแล้วร้องไห้แทบขาดใจในเวลาเดียวกันนะคะ

Lạ nè, anh điên mà.

เกิด งานอย่างเดียว
อารมณ์มากในคลิปสั้นนี้นะคะพี่ผู้หญิงคนนี้เป็นน้าของคุณอ้อม
ครับเธอร้องไห้แทบขาดใจในขณะเดียวกันเธอก็ด่า
แช่งบอกมันต้องโดนโทษประหารอย่างเดียว อืม คือ นี่คือตอนที่เธอมารอดูที่ตำรวจเนี่ย
พาในนัทหรือนัทพลมาชี้จุด
เหมือนกับทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ นัทชื่อจริงคือณัฐพลผันพดุงทรัพย์
อายุสี่สิบปี เธอบอกว่ามันต้องโดนโทษประหารเท่านั้น อืม
เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นี่ตำรวจคุมตัวนัทมาชี้จุดที่ซ่อนศพคุณอ้อม
ไว้ในห้องน้ำที่ห้องพักเบอร์แปดนะคะนัทก็ยอมรับสารภาพ
บอกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุเองลงมือจริงเอามีดขู่
ทำให้คุณอ้อมร้องไห้แล้วก็ก่อเหตุ
ขู่เขา ขู่เขา

แล้วเขาก็ร้องไห้แล้วผมก็บอกว่า ผม ผมไม่ทำอะไรแล้ว ขอความร่วมมือหน่อย อืม อืม เมื่อใช้มึงไรใช้อะไรขู่เขา ใช้อะไรขู่เขามือมืดมีดปืนหรือว่าอะไร ใช้อะไรขู่เขาอะตอนขู่ ตอนขู่น้องเขาอะ ใช้มีดจี้ขู่
จนเขาร้องไห้ขอชีวิตบอกเขาว่าไม่ทำอะไรแล้วขอความร่วมมือ
แล้วทำไมเขาตายอะคะ หลังจากชี้จุดเสร็จนะคะ
ตำรวจนี่คือต้องวางกำลังเลยก่อนที่จะพาตัวนายนัทคนนี้ออกจากจุดเกิดเหตุ
ซึ่งญาติญาติคือกรูเข้ามาค่ะญาติเอ่ยชาวบ้านเอ่ยคือกรูเข้ามาเลยจริง
ตำรวจก็รีบพาตัวขึ้นรถไปสพสันทรายนะคะ
คืออย่างที่บอกว่าคุณอ้อมเธอถูกทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมจนเสียชีวิต
มีเชือกรัดที่คอแขนถูกรัดด้วยเคเบิลไทยท้ายทอยด้านซ้ายถูกทุบด้วยของแข็ง
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นค้อน มีผ้าอุดปากเลือดไหลออกปากออกจมูก
ก็ส่งไปที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ
ระหว่างที่กู้ภัยกำลังเคลื่อนออกจากที่เกิดเหตุนะคะ
นายอำนาจสามีคุณอ้อมนะคะ

เขาเดินเข้าไปเคาะที่รถ
แล้วบอกอ้อมกลับบ้านด้วยกันนะ
ก็ขอขอกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้ผมกับลูกด้วย
ทุกคนก็รักอ้อย ขอบคุณค่ะ

คือเมื่อวานี้ตอนที่จับตัวนัทได้
แล้วตอนที่ไปเจอศพของคุณอ้อม

ซึ่งการออกไปเจอลูกค้าในช่วงกลางวันนี่แหละ แล้วก็ร้านกาแฟเนี่ย
ใครจะไปคิดนะว่าว่ามันจะมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
ว่าคนที่เธอจะไปเจอไม่ใช่คนใช่ไหม
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด นี่คือคนก่อเหตุนะฮะ
ในนัทหรือว่าไอ้นัทที่หลายคนเรียกนะ บางคนมีให้เพิ่มมากกว่านี้อีก
มาที่ร้านกาแฟนะครับก็ดูแต่งตัวทำแบบแต่งตัวเรียบร้อยมาเลยอะ
ก่อนจะมานั่งตรงนี้เนี่ย ความจริงมันจะมีภาพที่คุณอ้อมเดินมาถึงนะฮะ
แล้วก็ถือโบชัวมา โบชัวรถน่ะ แล้วก็ไปนั่งที่โต๊ะ
นะฮะนี่นี่จังหวะตรงนี้นะ ทีแรกในนัทมายืนสั่งกาแฟอยู่แล้วคุณอ้อมก็มาถึง
ใช่ค่ะนี่มาถึงปุ๊บเธอคุยงานเลยเห็นไหม
ก็เพื่อจะเสนอขายรถให้อะนะฮะ
ในนัทเขานัดเจอคุณอ้อมยังไง
คือเหมือนตอนแรกก็คือปกติเวลาเราจะไปซื้อรถเราไปโชว์รูมใช่ไหมคะไปสำนัก
หรือไม่ก็ไปเจอตามห้างตามอะไรที่เขาออกบูธ
คือตอนแรกก็ไปนัดเจอที่โชว์รูมสำนักงานนี่แหละแล้วปรากฏว่าขับเลยนัดขับเลย
ก็เหมือนโทรคุยกันว่าผมขับเลยมาแล้ว
งั้นยังไงดีไปเจอที่ร้านกาแฟใกล้แทนได้ไหม

ก็ชอบทำทีเป็นขับรถหลงแล้วก็จี้เหยื่อไป
คือทีแรกก็ทำเป็นแบบไปหาเซลล์ก่อนใช่ไหม
ใช่ทำเป็นเหมือนปกติเป็นลูกค้า
ตั้งใจจะไปเจอเซลล์คนไหนที่มันคิดว่ามันจะหวังเป็นเหยื่อ

เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดจากโรงแรมจุดแรกนะฮะ

ในนัทนี่ขับรถกระบะตู้ทึบ
จอดหน้าห้องพักแล้วเปิดประตูรถทางด้านขวาฝั่งประตูคนขับนะฮะ
เดินลงไปที่ห้องพักแล้วย้อนกลับมาที่รถอีกครั้ง
แล้วรอบนี้เนี่ยแหม่มันจะมีอะไรบังอยู่นะหลังคงหลังคาเนี่ย
หลังคาแต่ก็ยังเห็นรถสีขาวอยู่นะคะ
แต่ไอ้รอบที่ย้อนกลับมาเนี่ยจะเหมือนถืออะไรบางอย่างเข้าไปในห้องพัก
แล้วกล้องวงจรปิดมุมเดียวกันนี้จะเห็นช่วงที่ในนัทเดินกลับไปขึ้นรถ
ก่อนจะขับออกไป นี่เห็นไหมคะเปิดประตูลงมาแล้ว
นี่นะฮะ นี่ขึ้นรถปิดประตู อันนี้เป็นช่วงขับออกแล้ว นะฮะ ค่ะ
กล้องวงจรปิดมุมนี้เนี่ยจะเห็นในนัท ขับรถกระบะ มาด้วยความเร็ว

ไปจอดริมถนนช่วงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาที
แล้วก็ลงไปคุยกับคนขับรถเก๋งสีดำคาดว่าจะเป็นคนชื่อฝนน่ะ
ก่อนที่ในนัทจะกลับไปที่รถกระบะแล้วขับออกไป แล้วรถเก๋งก็ขับตามไป
นะฮะ คือร้านกาแฟเนี่ยบังเอิญเขาไม่มีภาพหน้าร้าน
ตอนที่ญาติเขาตามหาคุณอ้อมใช่ไหมก็เลยเห็นภาพในร้านว่า
คนสุดท้ายจุดสุดท้ายที่คุณอ้อมก่อนจะหายไปไปนานเลยเนี่ยแล้วต้องแจ้งความกันเนี่ย

แต่ด้านนอกเนี่ยคือในนัทเนี่ยตอนที่พาคุณอ้อมออกไปเนี่ยอืม
คือเหมือนกับไปฉุดดึงเขาขึ้นกระบะตู้ทึบไปเลยอะค่ะ
เนี่ยแล้วก็ต้องไปแกะลอยกันเนี่ยเห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิด
มุมที่เห็นในนัทขับรถเก๋งสีดำเข้าไปที่โรงแรมอีกแห่งหนึ่ง
นี่เป็นแห่งที่สองแล้วนะฮะ โรงแรมแห่งแรกตอนตอนกลางวันที่กระบะตู้ทึบ ใช่ค่ะ
นั่นอยู่ที่อำเภอสันทรายที่เชียงใหม่แต่โรงแรมแห่งนี้อยู่ที่ตำบลสันผีเสื้อ
ในนัดมาเปิดห้องที่นี่จังหวะนี้จะเห็นพนักงานเข้าไปคุย แล้วพนักงานก็เดิน
ออกไปส่วนในนัทเดินวนไปเปิดประตูรถเก๋ง แล้วเปิดไฟหน้ารถก่อนจะลงจากรถ ค่ะนี่
แล้วไปเปิดประตูหลังรถ อ่าแล้วอุ้ม อันนี้คืออุ้มคุณอ้อม นะเข้าไปในห้องน้ำ อ่า
เข้าไปนะฮะในห้องน้ำของห้องพักแห่งนี้ คือช่วงที่ที่กระบะตู้ทึบไปจอด
แล้วก็สับรถกับรถเก๋งสีดำอะค่ะช่วงนั้นน่ะคือแสดงว่าต้องเอาคุณอ้อม

แล้วรถเก๋งสีดำก็ขับมาจอดที่ที่นี่ ที่โรงแรมแห่งที่สองที่ตำบลสันผีเสื้อ
ค่ะ คุณผู้ชมสังเกตว่ามันทำไมมันดูมัวมัวใช่ไหม เพราะเขาเปิดไฟหน้ารถครับ
มันสะท้อนเข้ากล้องวงจรปิด ก็นั่นน่ะสิเพราะตอนแรกอะตอนที่ที่พนักงานเดินอะ มันรู้หรือยังไง
เขายังไม่ได้เปิดไฟหน้ารถมันยังเห็นภาพรถชัดอยู่เลยนะ แต่พอเปิดไฟหน้ารถปุ๊บ
แสงมันสะท้อนเข้ากล้องวงจรปิดเห็นไหมคะมันก็เลยเห็นเป็นเบลอ แต่ถ้าเกิดสังเกตดีดีเนี่ย
เราก็พยายามสังเกตดูนะตามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ด้วยเนี่ย ในนัทนี่ไปเปิดประตูหลังรถ
แล้วอุ้มคุณอ้อมเข้าไปในห้องพัก นี่ไงประตูหลังรถเปิดอยู่เห็นไหม แล้วเมื่อกี้เดินเข้าห้องไปแล้ว
นี่แสดงว่าจงใจจะเปิดไฟหน้ารถใส่กล้องหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
กล้องวงจรปิดของโรงแรมอีกมุมหนึ่งนะครับ นะฮะ จะเห็นในนัดขี่จักรยานยนต์ นะ
เป็นจักรยานยนต์ของพ่อขี่เข้ามานะช่วงที่มาแจ้งบอกขอเปิดห้องพักอีกคืนนึงนะ
แล้วขี่จักรยานยนต์ออกไป คือช่วงเนี้ยคือคือเป็นช่วงที่ ก่อเหตุไปแล้วอะ
แล้วในนัทก็พยายามหลบไปตรงนู้นหลบไปตรงนี้เนี่ยไปเอาจักรยานยนต์ของพ่อเนี่ยขี่มาห้องพักที่ ที่ทิ้งคุณอ้อมไว้

แล้วมาจ่ายเงิน บอกกับที่นี่ว่า ห้องนี้ขอขอขอเปิดต่ออีกคืนนึงนะแล้วอย่าไปกวนเขา
เพราะว่าเขาจะพักผ่อน เพื่อจะไม่ให้ใครมีไปค้นห้องไง ค่ะ
กล้องวงจรปิดมุมนี้จะเห็นช่วงที่ในนัทนะฮะเดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งนะฮะเนี่ย
ขับรถกระบะสีขาวขับออกไป แล้วไปชนนี่กับรถเก๋งสีขาวคันนั้น

เมื่อวานนี้ตอนหกนาฬิกาสามนาที

ช่วงเช้าในพื้นที่ตำบลป่าป้องนะครับ
ก่อนจะวนไปจอดที่ลานกว้าง ไปเคลมประกันกับเขานะ
ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมง ก่อนจะขับออกจากตรงนี้ไป
แล้วเอารถไปจอดที่วัดหนองบัวพระเจ้าหลวง

หาคุณอ้อมกัน ใช่ไหมฮะนี่ฮะ ค่ะ

เจอเจอไอ้นัทเนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่ร้านกาแฟไปแล้ว

เราส่งคุณเคี่ยววิมลวันลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปที่โรงแรมแห่งแรกที่อำเภอสันทราย

ยอมรับว่าใช้ก่อเหตุกับคุณอ้อม
คือข่มขืนและฆ่าเขาที่นี่ที่สันทรายนะคะ
พนักงานคนหนึ่งเขาให้ข้อมูลบอกว่า
นัดเข้ามาเปิดห้องตอนบ่ายโมงหกนาที
ซึ่งถ้าเป็นมาตรการปกติของโรงแรมค่ะ
เขาจะหนึ่งจดทะเบียนรถ
และสองให้คนที่ขับเข้ามาเนี่ยเปิดกระจกดูว่ามากี่คน
พนักงานยืนยันว่าบ่ายโมงหกนาที

นี่คือวันวันเสาร์ใช่ไหมใช่ไหม

แล้วก็ขับกระบะออกไป
กลับมาอีกครั้งตอนบ่ายสามโมงสี่สิบนาที
แล้วออกไปตอนห้าโมงครึ่ง
แล้วกลับเข้ามาเป็นครั้งที่สามตอนสามทุ่มสี่สิบ
ซึ่งการกลับมาครั้งที่สามเนี่ยครั้งแรกเอาหน้ารถเข้า

ใช้เวลาสิบนาทีแล้วก็ขับออกไป

ในห้องเนี่ยไม่มีการใช้สิ่งของอะไรเลย
มีแค่อ่างล้างหน้าที่เห็นว่ามีการใช้งานกับน้ำหนึ่งขวดเท่านั้น

ห้องฝั่งซ้ายและฝั่งขวามีแขกเข้าพัก
แม่บ้านก็ทำความสะอาดห้องด้านหลังที่อยู่ติดกัน
คือเขาบอกว่านัทเนี่ยให้ข้อมูลว่า

ข่มขืนและฆ่าเพราะว่าคุณอ้อมขัดขืน

มีเสียงกรีดร้องอะไรจริงคนต้องได้ยินเสียงบ้างสิ

ทีมข่าวได้คุยกับอีกคนนึงที่เห็นกระบะ
ของนัทขับมากลับรถที่ร้านเขา

ที่บอกว่าขับผ่านไปอย่างเร็วแล้วกลับรถนะคะ
เขาบอกว่าเห็นว่ากลับรถที่ร้านเขาก่อน

ส่วนเช้าวันที่สามสิบเมษายนเจ็ดโมงเช้า
ก็คือกล้องวงจรปิดที่เห็นว่านัทเนี่ย
ขับกระบะไปชนกับรถเก่งที่เขาจอดอยู่เฉย
ซึ่งพ่อของนัทเป็นคนออกให้จำได้ขนาดนั้นเลยนะคะ
หลังจากนั้นพี่เคี่ยวเดินทางไปที่วัดป่าบงนะคะ

เป็นจุดที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาให้กับคุณอ้อมค่ะ
ก็แน่นอนแหละว่าญาติญาติและเพื่อนก็ช่วยกันจัดงานออกมาอย่างสวย

มีการเอาภาพคุณอ้อมมาติดเอาไว้แสดงความรักความอาลัย
คุยกับแม่คุณอ้อมแม่บอกแม่เองก็ตะหิดตะหิดใจรู้สึกถึงลางไม่ดีเหมือนกันนะ
เพราะว่าวันเกิดเหตุ ยี่สิบเก้า เมษายนเมื่อวันเสาร์ตอนสี่โมงเย็นน่ะ
แม่นั่งเล่นอยู่ใต้ต้นมะขามก็มีอีกามาเกาะส่งเสียงร้อง
น้องสาวอ้อมอยู่จิ้งจกก็ตกใส่แขน
แต่ตอนนั้นทุกคนก็ไม่ได้เอกใจอะไร
จนกระทั่งห้าโมงเย็นลูกเขยโทรมาหาบอกอ้อมหายตัวไป
ถึงขั้นจุดทูบเลยบอกขอให้ช่วยตามหาลูกจนเจอ
จนสุดท้ายมารู้ข่าวอีกทีก็คือเมื่อวานนี้ว่าลูกถูกฆ่าแล้ว
ส่วนสามีคุณอ้อมเองก็เล่านะคะว่าอยากให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่าง
ถ้าตำรวจรับแจ้งความแล้วรีบตามหาอาจจะช่วยเหลืออ้อมได้ทันก็ได้
ซึ่งก่อนหน้านี้เชื่อไหมเขากับอ้อมเคยนั่งดูทีวี
เป็นข่าวนี่แหละคนร้ายข่มขืนด้วยกันอ้อมเคยพูดบอกว่า
ถ้าเป็นฉัน ฉันยอมตายเพื่อ ศักดิ์ศรี ลองฟังเสียงนะคะ ตายก็ ยัง สบายไป แต่ก็กฎหมาย ข่มขืนเขาหรือว่าอะไรเนี่ย คุณ ควรจะปล่อยเขาอะไม่ใช่ฆ่าเขาอะ ประหารมันน้อยไปครับอยาก
ทรมานครับ ให้รับความทรมานไปเรื่อยเรื่อยครับ ตายก็ยังสบายไป ท่านผู้ชมครับ
ดูประวัติของในนัทนะฮะ นี่นะฮะ ก่อคดีมาโอ้โห
หลุดรอดมาอยู่ในสังคมได้อย่างไร ที่คุณรัชพรตั้งคำถามใช่ไหม ค่ะ
ใช่ คือ ครั้งแรกสุดเลยเนี่ยเคยก่อคดีเมื่อปีห้าสามนะครับ
ธันวาคมท้องที่สอนอท่าพระข่มขืนกระทำชำเหล่า
ถูกออกหมายจับจับตัวดำเนินคดีเอ้าครั้งที่สอง
ออกมาก่อคดีได้อีกแล้วทำร้ายร่างกายในพื้นที่อำเภอฝาง
จังหวัดเชียงใหม่ มาก่อเหตุห้าตุลาคมปีห้าเจ็ดนะ ค่ะ
ท้องที่สอนอบางมดลักทรัพย์ถูกออกหมายจับแล้วก็ถูกจับ
ดำเนินคดี เอ้าออกมาอีกแล้ว มาก่อเหตุปีหกหนึ่ง ล่อลวงหญิง
นี่ท้องที่สพช้างเผือกเชียงใหม่ถูกจับ ปีหกหนึ่งนี่ข่มขืนนะ
ข่มขืนค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วเคยก่อมาแล้วด้วย พ้นโทษปีหกห้า
แล้วสิบเมษาเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับสิบเมษาที่ผ่านมา
ท้องที่สพดอยสะเก็ดนะถูกจับข้อหาคมขืนอีกแล้ว
ข้อหาเดิมเลยค่ะ ถูกจับได้ด้วยนะ แล้วได้ประกันตัว นี่ไงคะ
แล้วก็นี่แหละยี่สิบเก้าเมษายนคราวนี้ ก่อคดีฆ่าเลยนะฮะ
ก่อคดีกับคุณอ้อมเนี่ยฮะในท้องที่สพสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหานะครับมีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศ
และข่มขืนผู้อื่นอย่างต่อเนื่องจากการสอบปากคำเนี่ยนะฮะ
พลตรี ทางรองผู้จัดการตำรวจภูทรภาคห้านะครับ
ท่านวิรชนบุญทวีเนี่ยบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีรสนิยมชอบ
หญิงสาวที่ใส่แว่นแล้วชอบข่มขืน ตรวจปัสสาวะเมื่อเย็นวาน
และวันนี้เช้ายังไม่เจอสารเสพติด แต่ผู้ต้องหาก็สารภาพว่าเสพยา
แต่เสพมาหลายวันแล้วค่ะข้อหาเบื้องต้นถูกแจ้งคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องการกักขัง ใช้กำลังประทุษร้ายการเคลื่อนย้ายอำพรางซ่อนเร้นศพด้วยนะครับ
ส่วนเพื่อนสาวทั้งสองลายที่ให้การช่วยเหลือต่างเนี่ย
จากการสอบสวนตรวจสอบโทรศัพท์มือถือ
ยังไม่มีความเชื่อมโยงถึงขั้นช่วยเหลือในการก่อเหตุ
นะฮะค่ะวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
ในเขตบางบอนกรุงเทพที่เป็นห้องเช่านะฮะ
ชาวบ้านบอกหลังจากเห็นข่าวนี่เห็นรูปนี่
แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้รู้จักนะครับ
ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยตามบัตรประชาชนถึงมาอยู่แถวนี้ได้
ยืนยันว่าแถวนี้ไม่รู้จักนะอาจจะเป็นที่กบดาน
หรือไม่ก็ปลอมแปลงอะไรพวกนี้มาอยู่หรือเปล่า
นะฮะ ไม่รู้จักไม่รู้จะบอกไง ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จัก มันก็โหดเยี่ยมอยู่นะแต่หน้า
ทำไมคุณอ้อมถึงยอมขึ้นรถไปกับผู้ชายแปลกหน้า

เขาฉุดเขาบังคับเขาลักพาตัวขึ้นไปรถทุกคนเลย

ใช่ค่ะโดนมีดบ้างปืนบ้างนะคะ ซึ่งจังหวะตรงนั้น
มันหูตรงตรงหน้าร้านกาแฟตรงนั้นบังเอิญไม่มีกล้องหน้าร้านพอดี